สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบแปด นาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเน้น
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลายพื้นที่บอกว่าโอ้โห
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมหยุดสักที
หลังจากนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะช่วงเย็นวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่
มีโอกาสเกิดฝนตกหนักรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย
เกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไรเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
เริ่มต้นเช้าวันนี้กับพื้นที่ที่ต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เองมีการประกาศออกมานะครับว่า
อาจจะต้องเจอกับฝนตกหนักประกอบด้วยพื้นที่ต่าง
ต่อไปนี้นะครับในบริเวณจังหวัดแม่ห้องศร
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีการประกาศเตือนอีกนะครับว่า
บ้านหาดไร่มีการประกาศเตือนภัยอบพยพระดับสีแดง
เพราะว่าตอนนี้มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เก้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร
ปริมาณน้ำฝนสะสม สิบห้า นาที สองจุดห้า มิลลิเมตร
แน่นอนมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบริเวณดังกล่าว